คุณผู้ชมค่ะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก่อนดิ
ฉันจะนอนแน่นอนเป็นหน้าที่ของนักข่าวบันเทิงอย่างพวกเรา

ไปเลยค่ะไถฟีดดูซิมีข่าวอะไรจะอัปเดต

ดราม่ารถทัวร์มาลง
เขาจะไปเที่ยวกันเหรอคะ
วงนักร้องดังเหมือนกันโดนชาวเน็ตกลุ่มนึงถล่มยับเลยค่ะ
หลังจากโพสต์ข้อความเกี่ยวกับงานเขาดาวใหญ่
มันมีข่าวอยู่แล้วที่จะจัดที่ภูเก็ตเนี่ยนะคะ
บอกว่านี่ภูเก็ตจ้างลิซ่าไม่สนใจจ้างเกสโนว่าไปด้วยเหรอครับ

คือก็มีหลายกลุ่มหลายคนบอกว่ามองว่าโพสต์นี้เป็นการโพสต์พาดพิงน้องลิซ่าหรือเปล่านะคะ
ก็เลยทำให้ทางเพจของวงเนี่ยโดนถล่มในคอมเมนต์ค่อนข้างหนักหนาเลยทีเดียวนะคะ
โดยเฉพาะในเรื่องของการเปรียบเทียบเรื่องระดับความดังชื่อเสียงที่แตกต่างกันนั่นเองนะคุณผู้ชม
หลังจากนั้นค่ะทางเพจของวงเกสโนว่าค่ะก็ได้ลบโพสต์นี้ทิ้งไป
พร้อมกับขึ้นข้อความชี้แจงบอกว่า
เนื่องจากทางวงเกรงว่าอาจจะทำให้แฟนคลับของน้องลิซ่าเกิดความไม่สบายใจที่ได้ไปอ้างอิงถึง
ก็ต้องขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วยค่ะ
ส่วนข้อความในโพสต์ดังกล่าวนี้นะคะทางวงบอกว่า
เราแค่อยากจะบอกทุกคนว่าอยากกลับไปเล่นดนตรีแล้ว
แต่ก็มีหลายกลุ่มคนนะคุณผู้ชมเขาเข้าใจ
บางคนเขาบอกว่าเขาก็เป็นแฟนคลับน้องลิซ่าเหมือนกัน
เข้าใจถึงเจตนาของพี่วงเกสโนว่า
ว่าไม่ได้ตั้งใจจะไปว่าแซะอะไรน้องลิซ่าหรอก
แต่คืออยากจะบอกว่าอยากจะกลับมาทำงานเหมือนกัน
ดนตรีในไทยเนี่ยอีกหลายวงเนี่ยที่รอคอยการเล่นงานอะไรแบบนี้อยู่นะฮะ
ซึ่งใต้โพสต์นี้ก็มีคอมเมนต์อย่างที่บอกไปนะว่า
หลายคนก็มาแสดงความคิดเห็นเชิงบวกกันเหมือนกัน
เข้าอกเข้าใจแล้วก็เข้าใจเจตนาจริงว่า
นักร้องนักดนตรีคือก่อนหน้านี้มันโดนผลกระทบเยอะ
เพราะฉะนั้นเวลาถ้าจะมีงานเข้าดาวน์แบบนี้โอ้โห
งานใหญ่ระดับจังหวัดแบบนี้เขาก็อยากไปเล่นบ้างแค่นั้นเอง

เขาบอกว่าทางลิซ่าแล้วก็คุณอันเรอาเนี่ยค่ะจะเล่นคนละ สี่สิบห้า นาที
แต่โชว์เนี่ยทั้งหมดสามชั่วโมง
ตามข่าวบอกว่าเนี่ยเขากำลังแบบติดต่ออยู่ว่า

ทางเกซิโนว่าก็เลยแบบโพสต์ไปบอกว่า

แต่ว่าอาจจะเป็นแบบมีการพาดพิงชื่อน้องลิซ่ามานี่แหละ

ในช่วงเย็นเดี๋ยวติดตามกับบันเทิงไทยรัฐได้นะคะ

จะบอกผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองนี้แหละ

ไม่ใช่อะไรก็ว่างงานตอนนี้จ้างได้แค่นั้นเอง